เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวของเจ้าของคอนโดที่ปล่อยเช่า
สุดท้ายค่าเช่าก็ไม่จ่ายห้องก็พังเละเทะสกปรกไปหมด
แล้วก็มีการโพสต์เรื่องราวเป็นคลิปต่างลงโซเชียล
ล่าสุดพี่ชายของคนเช่าติดต่อมาชดใช้ค่าเสียหายแล้ว
ครับ อันนี้เป็นสภาพห้องที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูกันไปตั้งแต่เมื่อวานนะของคอนโดที่นักศึกษาสาวปีสี่ของมหาวิทยาลัยชื่อดังแถวแถวพระรามสี่เขาเช่าอยู่แล้วก็เป็นเน็ตไอดอลด้วยนะครับหน้าตาดีทีเดียวนะก็ทิ้งเนี่ยฮะเป็นภาระให้กับเจ้าของห้องเช่าต้องมาเก็บกวาดไปซ่อมแซมก็คือแทบจะไม่มีทางเดินนะครับสกปรกไปหมดเลยนะฮะข้าวของพังเสียหายกระจกแตก แล้วก็
ตู้เย็นก็เป็นเป็นรอยบุบรอยทุบกันไปนะครับทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปยังเจ้าของห้องเช่านะฮะได้รับการเปิดเผยว่าไม่คิดเลยว่าจะมาเจอคนเช่าแบบนี้พอเห็นสภาพห้องตกใจมากแล้วก็รับไม่ได้กับความสกปรกที่เกิดขึ้นรวมทั้งความเสียหายของห้องทั้งหมดด้วยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออมันคงไม่ได้แล้วจริงๆอะก็เลยงั้นก็ออกไปดีกว่าก่อนที่จะมีแบบข้อ
เราก็มีค่าซ่อมแซมแน่แหละอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่ตัวเองก็จะเข้าเนื้อมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาขนของย้ายออกไปดีๆเราก็พูดกับเขาดีๆนะไม่ได้มีการแบบข่มขู่หรือว่าอะไรอะไรเงี้ย
ก็เข้าใจว่าน้องน่าจะแบบขนของออกไปดีๆเพราะว่าน้องเองก็ไม่ได้แบบพูดจากับเราแย่อะไรอย่างเงี้ย โกรธมาก มือสั่นมาก โกรธไหมตอนแรกที่เห็นสภาพ
กอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่เข้าใจว่าทำไมน้องถึงทำแบบนี้ทั้งทั้งที่
เราไม่เคยทำอะไรกับน้องแบบไม่เคยด่าว่าหรืออะไรเลยอะไรทำให้เขาแบบโกรธแค้นใจเราถึงแบบถึงถึงทำกันได้ขนาดนี้

แล้วก็ค่าเสียหายทั้งหมดด้วยนะฮะก็เลยไปแจ้งความ
ที่โรงพักครองตันซะก่อนทีมข่าวก็พยายามติดต่อไปยังนักศึกษาสาวคนนี้

เจ้าของห้องก็แจ้งกลับมาบอกครับว่าพี่ชายของคนเช่าเนี่ยนะฮะ
ได้ติดต่อมาแล้วแล้วก็นัดพูดคุยกันเพื่อชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
โอ้โหสภาพห้องก็อย่างที่เห็นนะฮะไม่เหลือเลยครับ